ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุมรินนะฮะ
ตำรวจเขาตามไปตรวจค้นรวบตัวได้
พระสงฆ์รูปหนึ่งเป็นถึงเจ้าอาวาสวัดคุณผู้ชม
วัดบ้านโกส้มจังหวัดสุริน

ค้นไปค้นมาเจอซีดีหนังโป๊เพียบเลย

ตำรวจภูทรรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เข้าไปตรวจสอบ

ตำบลน้ำเขียวเมื่อวานนี้เองครับ
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีพระสงฆ์
มั่วสุมกับวัยรุ่นในพื้นที่เสพยาเสพติดกัน

ไปพบพระเทพศักดิ์ไกรศูนย์อายุสี่สิบสามปี

ส่วนวัยรุ่นเนี่ยหนีไปแล้วนะ

อุปกรณ์การเสพครบชุดเลยแล้วก็มีถุงยาไอที่เสพไปแล้ว
ถุงด้วยกันซ่อนอยู่ใต้ที่นอนของ
โดยพระเทพศักดิ์ยอมรับว่าอ้าว
เป็นของอัตมาเองแหละนะฮะตำรวจก็เลย
นำตัวไปตรวจสอบหาสารเสพติดในปัสสาวะ
แล้วก็แน่นอนครับเจออยู่แล้ว
ฉี่ม่วงเต็มเต็มนะฮะเบื้องต้นพระเทพศักดิ
สารภาพว่ารับกัญชากับอาอิสมาจากเอเย็น
ตำรวจที่ไปจับก็เลยต้องคุมตัวไป
ให้กับพระอุปชาทำการศึกแล้วก็ส่งตัว